ของเล่นพื้นบ้านมีหลากหลายรูปแบบและหลากหลายวัสดุแต่ส่วนใหญ่จะใช้วัสดุจากธรรมชาติโดยถ้าเป็นวัสดุประเภทใบไม้เช่นใบลาน ใบตาลใบมะพร้าว ก็จะใช้อุปกรณ์ง่ายๆ เช่นมีดเหลาตอก
และถ้าเป็นของเล่นพื้นบ้านประเภทไม้ไผ่เป็นวัสดุที่มีความคงทนมากขึ้นอุปกรณ์ที่นำมาใช้ทำของเล่นประเภทไม้เช่นมีดสำหรับการผ่าการเหลาเนื้อไม้
เลื่อยสำหรับการตัดไม้ให้มีขนาดตามต้องการซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ซับซ้อนหาได้ง่ายในชีวิตประจำวัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน